ดูด้านหลังค่ะสลดลูกแท้ยิงพ่อหกนัด
นี่กลายมาเป็นเรื่องสลดกลายเป็นข่าวใหญ่นะคะลูกฆ่าพ่อ
แล้วเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ทีนี้ค่ะหลังจากที่มีข่าวออกมาเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดก็ค่อยเผยออกมา
แต่เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังก่อนค่ะเกิดขึ้นช่วงเย็น
ลูกมาถึงนะพยายามตะโกนเรียกพ่ออยู่หน้าบ้าน
แล้วพ่อก็แก่แล้วอายุแปดสิบแปดปีลูกอายุหกสิบปีนะคะ
ทีนี้เหมือนกับตะโกนเรียกพ่อแล้วพ่อไม่ได้ยิน

ที่เกิดเหตุนะเจ้าหน้าที่ตำรวจของหาดใหญ่
เขาได้รับแจ้งนะครับว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
เป็นผู้สูงอายุวัย แปดสิบแปด ปี
ทาวน์ฮาวส์สองชั้นบ้านเล็กที่เจ็ด
ซอยคงทรัพย์สองที่ตำบลคอหงษ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
แล้วก็ผู้ตายถูกกระหน่ำยิงเข้าที่หน้าอกหกนัด
เสียชีวิตจมกองเลือดคาประตูบ้าน
แล้วก็มีการสืบทราบนะครับว่ามือปืนก็คือลูกชายแท้
เพราะว่าขับรถจักรยานยนต์แล้วก็มาจอดหน้าบ้าน
เรียกพ่อให้เปิดประตูให้แต่ว่ามีปากเสียงกัน
จนเกิดการกระหน่ำยิงขึ้นนะครับแล้วก็ลูกชายขับรถหลบหนีไป
ทางชาวบ้านก็ให้ข้อมูลบอกว่าพ่อลูกคู่นี้
มักจะมีปากเสียงกันเป็นประจำนะครับ
ส่วนในบ้านก็จะมีผู้ที่พักอาศัยอยู่อีกสองคน
ก็คือตัวของผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาใหม่ของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็มีลูกของผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นลูกติดกับภรรยาเก่าด้วยนะครับ
ทีนี้ครับตำรวจเข้ามาตรวจสอบก็รู้แล้ว
ว่าเป็นเหตุที่ลูกฆ่าพ่อจนตาย
ก็ต้องหาภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานมัดตัว

วันนี้มีการเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดออกมาแล้ว
เห็นภาพชัดเจนตั้งแต่ลูกขี่รถมาจอดหน้าบ้าน
จนกระทั่งก่อเหตุยิงผู้เป็นพ่อจนเสียชีวิตคาตานะฮะ

ยิงใส่ผู้เป็นพ่อเห็นผู้เป็นพ่อล้มและคลานแล้วไหมฮะ

คานแล้วเพราะถูกยิงใส่นะครับ
สักพักหนึ่งลูกยังคอยสังเกตอาการของพ่อ
พ่อซุดแล้วก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ
มาแน่นิ่งอยู่ตรงประตูเหล็กตรงนี้

เอาเท้าเหมือนไปเขียอะไรบางอย่าง
ซึ่งคาดว่าเป็นอาวุธมีดเป็นอาวุธมีด
ซึ่งพ่อจะใช้ในการต่อสู้
คุณผู้ชมฮะจริงเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันยาวเลยนะนะครับ

เพราะว่าจะเห็นนะฮะตั้งแต่ลูกชายคนนี้

จอดไว้หน้าบ้านเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ลัก
เหมือนเรียกให้คนในบ้านมาเปิดประตู
แล้วก็ผ่านไปหลายนาทีนะครับ
ก็ยังไม่มีคนลงมาเปิดประตู
ว่าลูกชายคนนี้ก็โมโห
พยายามที่จะดึงประตูเปิดเอง

แล้วก็ด้วยความที่พ่ออายุแปดสิบแปดแล้วหูตึง

จนท้ายที่สุดนะฮะพ่อลงมาเปิดประตูให้ครึ่งหนึ่ง ค่ะ
ลูกชายก็มีการถกเถียงกับพ่ออีก
ลูกชายเดินวนเวียนกลับมาที่รถจักรยานยนต์
จากนั้นนะฮะเหมือนคว้าอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วทีนี้ครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เห็นตรงนี้คุณ
ยิงกระหน่ำไปหกนัดจนพ่อเสียชีวิตนะครับ
หลังจากที่พ่อน่าจะเสียชีวิตแล้ว
ตัวลูกชายนะปิดประตูเหล็กนี้
กำลังจะขึ้นรถจักรยานยนต์ขับออกไปจากบ้าน
ทีนี้เขาลงมาใหม่คุณหวนกลับมาใหม่นิดหนึ่ง
แล้วมาหาผ้าคลุมศพพ่อแล้วก็ปิดประตู
พอปิดประตูเสร็จก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ
จริงคลิปเหตุการณ์ค่อนข้างจะยาวนะ
เพราะว่าเป็นภาพวงจรปิดจากบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ
ใช่ค่ะผู้ก่อเหตุนะลูกชายเนี่ยคือนายเสรีกุลดำรงวิวัฒน์อายุหกสิบปี
ส่วนพ่อเนี่ยคือนายพิษกุลดำรงวิวัฒน์อายุแปดสิบแปดปีนะ
ซึ่งเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน
บอกว่าตอนเย็นเห็นตัวนายเสรีขี่รถกลับมาแล้วก็ตะโกนเรียกนายพิษ
แต่ว่าพอนายพีชหูตึงแล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันด้วย
เพื่อนบ้านยังไม่คิดอะไรคุณผู้ชมก็ขับรถออกไปทำธุระนอกบ้าน
กลับมาถึงปรากฏว่านายพิษถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
เหตุการณ์นี้ตำรวจก็มีการเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้ววันนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนที่สภหาดใหญ่เนี่ยนะคะ
ก็ต้องรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดสงขลา
ออกหมายจับตัวลูกชายวัยหกสิบปีก็คือนายเสรีโดยเร็วที่สุดด้วยนะคะ
แล้วบรรยากาศที่บ้านวันนี้เนี่ยก็ปิดเงียบไม่มีคนอยู่
ญาติกำลังอยู่ระหว่างการไปรับศพนายพิษที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
อันนี้เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
เพราะว่าพ่อลูกคู่นี้ก็มีข้อมูลว่ามีอารมณ์ร้อนด้วยกันทั้งคู่
ใช่ครับ มักจะมีเหตุทะเลาะวิวาสระเบิดอารมณ์ใส่กัน
แล้วรอบนี้รุนแรงที่สุดจนลูกยิงพ่อจนตายเลยนะคะ
คนเป็นลูกนะลูกชายก็ชอบกินเหล้าด้วยนะ

ส่วนเพื่อนบ้านบอกว่าผู้ตายหรือผู้เป็นพ่ออายุ แปดสิบแปด ปีเนี่ยจริงๆเป็นคนอัธยาศัยดีนะก็จะคุยดีกับเพื่อนบ้านแต่จะไม่ค่อยพูดจากับลูกชายไม่ค่อยคุยกับลูกชายเพราะว่าไม่ค่อยจะถูกกันเนี่ยนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเรียกสอบปากคำคนที่อยู่ในบ้านคนอื่นอีก
ก็คือภรรยาของตัวผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ลูกเลี้ยงซึ่งเป็นลูกติดของภรรยาด้วยนะครับ
ตอนนี้ยังจับกลุ่มตัวลูกชายไม่ได้นะ
ตัวนายเสรีเชื่อว่าน่าจะยังกบดานอยู่ในพื้นที่ที่อำเภอหาดใหญ่
แล้วก็อาจจะมีการประสานญาติขอเข้ามอบตัว